สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เปิดด้วยภาพของวันเด็กนะครับซึ่งบรรยากาศเหล่านี้
ในวันพรุ่งนี้นะครับคงจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
และแน่นอนนะครับใครที่จะพาลูกหลาน
ไปตามจุดต่างไปทำกิจกรรมต่างทั่วไทย

เพื่อที่จะไม่ให้ความแปรปวนของสภาพอากาศนั้น
ลดทอนความสุขในวันเด็กที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
สภาพอากาศเป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
เริ่มต้นกับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะพบว่าขณะนี้เองถ้าหากเปรียบเทียบกับช่วงก่อน
กลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นปกคลุมในเมืองไทยของเรา

มีอยู่บ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
พื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเมฆครึ้ม
ทำให้ท้องฟ้าในวันนี้ตลอดทั้งวันหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงอึมครึมอยู่
แต่ว่าเมฆฝนนั้นหายไปเกือบหมดนะครับ
โดยจากการคาดการณ์ลักษณะการตกของฝน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้
เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็พบว่าฝนที่ตกในเมืองไทยของเรา

ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตามแนวชายฝั่งเท่านั้น
นั่นก็หมายความว่าสถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้
ต่อเนื่องวันอาทิตย์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องพกร่มไว้หน่อยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้กันฝน
แต่ว่าแดดตอนกลางวันนั้นค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเหลือเกินนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างนะครับ
จากการตรวจสอบเช้าวันนี้ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
พื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว

มีมาแตะบ้างในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับอุณหภูมิอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียต
แล้วก็บริเวณทางตอนกลางเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มร้อนชื้นขึ้นมาบ้าง
ทีนี้เนี่ยนะครับหลายคนกังวลว่าเอ๊ะหลังจากนี้เราจะได้เจอกับลมหนาวอีกหรือเปล่า

ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ครับมวลอากาศเย็นนั้นจะค่อยแผลลงมา
กลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ สิบสี่ถึงสิบแปด อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่อง
การว่าเฉลี่ยแล้วจะลดลงประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียต
โดยพื้นที่ภาคเหนือครับลดเยอะสุดประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียสนะครับ
ลองลงมาก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ต่อจากนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แต่แน่นอนนะครับเมื่ออากาศเย็นลงแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ
มมรสุมฤดูหนาวก็จะแรงขึ้น
ส่งผลทำให้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ก็จะกลับมาตกชุกอีกครั้งหนึ่งก็จะตกช่วงวันจันทร์อังคารนี่แหละครับ
จะต้องระวังหน่อยคลื่นนั้นก็จะสูงด้วย
ยังไงใครที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตอยู่บริเวณดังกล่าว
ก็ตรวจสอบสภาพอากาศแต่ว่าฝนที่ตกในครั้งนี้
ก็จะไม่หนักหน่วงเหมือนครั้งที่ผ่านมานั้นอุ่นใจได้นะครับ
และนี่คือภาพรวมของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
วันพรุ่งนี้ขอให้มีความสุขกับวันเด็กนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ